ทุกผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ประมงที่ชนบุรีเนี่ยไปแจ้งความจับเรือประมงพื้นบ้านนะ
บอกว่าเป็นการทำประมงแบบผิดกฎหมาย ตอนที่เขาพยายามเข้าไปควบคุมเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าถูกกลุ่มเรือพวกนี้พุ่งชนจนทำให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
แล้วก็มีคลิปไว้เป็นหลักฐานนะฮะ

นี่แจ้งข้อหานักฐานพยายามฆ่าเลยนะฮะ
ที่เจ้าหน้าที่ไปแจ้งนะครับแต่มุมของประมงพื้นบ้านเขาก็ชี้แจงมานะ
ว่าเกิดเหตุระทึก เรือประมงผิดกฎหมายเนี่ยไล่พุ่งชนเรือของเจ้าหน้าที่
บาดเจ็บไปสามนายต้องถอยร่นรอกำลังเสริมกลับมา
ไปถึงก็หวิดปะทะกันนะฮะมีการล้อมกันรอบสองอีกนะครับ
ในคลิปเห็นเรือไล่ล่ากันเหมือนในหนังเลย
แล้วก็บอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีปืนด้วยนะมีเรือมาพุ่งชนใส่ด้วย
จนเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชนบุรีนะครับ
ภูมิกับการสพเมืองชนบุรีบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบรามการประมงทางทะเลอ่างศิลา
บอกว่าถูกเรือชาวประมงพื้นบ้านพุ่งชนจนเจ็บแล้วก็เรือเสียหาย
ก็แจ้งความจับในข้อหาพยายามฆ่าทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ผิดพรบประมง
คือทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่นะคะหมู่บ้านประมงพื้นบ้านหมู่

ที่ได้ส่งคลิปที่เรือโดนชนเสียหาย
ชาวบ้านบอกว่าที่นี่มีอาชีพทำประมงกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวด

หมู่บ้านนี้มีประชากรสี่ร้อยกว่าคน
ถ้าไม่ให้ทำประมงเขาถามมาว่าแล้วจะให้เขาทำอะไร
นางสาวนัทมนต์โรงพึ่งอายุยี่สิบสี่ปีนะคะ
ได้รับบาดเจ็บค่ะโดนเรือกระแทกชายโครงขวา

พอพ่อเห็นเจ้าหน้าที่ประมงก็ขับเรือหนี
แต่เขาก็ขับเรือไล่ล่าเหมือนกับโอ้โหเป็นผู้ร้ายอะไรแบบขนาดนั้น

วิ่งตรงเข้ามาไล่เรือของลุงหนูใช่ไหมแล้ว
แล้วพ่อก็จะวิ่งเข้าไปช่วยนั่นแหละ
แล้วทีนี้ก็เรือประมงเขาก็มาชนมาชนเรือพ่อหนู

เสียหลักแล้วแล้วมันจมน้ำมันเข้าเรือ
ด้านพ่อของนางสาวนัทมนต์นะคะ

ก็บอกว่าก็ทำประมงมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวด
ตอนนี้ถ้าบอกว่าเป็นการทำประมงที่ผิดกฎหมายแล้วเนี่ย
เขาก็จะทำอะไรล่ะเขาก็ถามว่าจะให้เขาทำอะไรล่ะ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาให้หน่อยได้ไหม
เป็นที่ที่ผมหากินกันมาตั้งแต่ เล็กๆเลยเด็กๆเลยตั้งแต่รุ่นพ่อผมอะตอนพ่อผมเสียไปแล้วอะตอนอายุพ่อผมเป็นร้อย แล้วก่อนนั้นอีกก็ผมก็ได้หากินกันมายาวไกลมากนานมากเลยอะให้รัฐนะลงมาดูช่วงชาวประมงบ้างให้เขาหากินได้ว่า ประมงพื้นบ้านเนี่ยเดือดร้อนมากเลยเพราะไปไหนก็ไปไม่ได้
ทำอะไรก็ทำไม่ได้ประมงจะออกจับตลอด
ออกจับตลอดทุกมาทุกวันนะครับมาทุกวันประมงประมงมาทุกวัน
พวกผมก็ต้องหนีต้องต้องหนีพอเขามาปุ๊บผมก็จะเข้าฝั่งเข้าบ้านผมให้เกียรติเขา
แต่เวลาเวลานั่นเขาคือเราไปออกไปหากินปุ๊บไม่ได้เขาจะจับจ้องจับเราอย่างเดียวเลยครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะตำรวจบอกว่าก็จะเรียกทางกลุ่มชาวบ้านมาคุย
เรียกเจ้าหน้าที่มาคุยแล้วก็ต้องมาไกล่เกลี่ยกัน
เพื่อจะหาทางออกร่วมกันนะคะว่าจะยังไงกันต่อดี
ก็ต้องเอาให้ชัดด้วยนะ ถ้าประมงที่ถูกกฎหมายเนี่ยชาวบ้านเขาทำแบบไหนได้บ้าง ใช่ค่ะ
ส่วนชาวประมงเนี่ยก็ต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจกฎหมายด้วยว่าทำแบบไหนได้บ้าง

ต้องทำความเข้าใจร่วมกันนะคะระหว่างชาวบ้านในพื้นที่กับทางเจ้าหน้าที่จริงๆอะค่ะที่